คนนี้ไม่ไม่เทใครนะช่วงนี้แกรนกรพัดสอนใช่ไหมชื่อใหม่เขาเนี่ยหรือว่าแกรนพ
ตอนนี้บอกเลยว่าหัวใจเป็นสีชมพูนั่นเองนะจ๊ะ
ตอนนี้บอกเลยว่าเปิดใจให้หนุ่มเข้ามาแล้วนะ

แกรนบอกว่าผู้โชคดีคนนั้นเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกล
อยู่ใกล้ตัวเป็นอยู่ในกลุ่มเพื่อนนี่แหละ

หมายถึงเพิ่งเริ่มสนิทกันแต่ว่ารู้จักกันมานานแล้วนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจคุยเพราะว่าเข้ากันได้ดี
แต่ยังไม่รีบร้อนใช้สถานะแฟนค่ะอยากจะขอดูกันไปเรื่อยก่อนดีกว่า
ซึ่งแกรนเองก็รับนะคะว่าเพราะว่ามีพี่สาวคนสวยไง
เกรสกาลเกล้านะมาสแกนให้เลยจ้าใคร
จะมาจีบน้องสาวฉันเกรทเช็คทุกอย่างเลยนะคะ
แต่ว่าจะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามเกรสดีกว่าว่า

คุยกันแล้วรู้สึกว่าโอเคมากกว่าอะไรอย่างนี้
ก็คุยรู้เรื่องอะค่ะใช่แล้วก็เข้าใจกันดีอะไรอย่างนี้
ลงรูปอะไรอย่างเงี้แต่ว่าเราก็คงยังรอให้แน่ใจก่อนอะไร
ค่ะกันเป็นคนดูคนค่อนข้างแบบนานอะไรอย่างเงี้ย

แต่ก็มีอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
ปีนี้ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วก็เลยว่าเออก็ลองดูอะไรอย่างนี้ค่ะ